กลายเป็นไวรัลสุดโด่งดังในโลกออนไลน์

เขาก็เล่าประสบการณ์นัดเจอนุ่มในแชท

ตอนเจอในแชทมันก็หล่อหมดอะเนาะ

เธอ เดี๋ยวฉันไปหา

ต้องสวยนะหน้าจึ้งแล้วล่ะ ก็จะ

คือหมายความว่าผู้ชายบอกเดี๋ยวไปหานะ

นี่มันคนละเล่ม มันคนละเล่ม
น้องเปิดแมสอันนี้คืออะไรเนี่ย

ฟังที่มา ถึงทีนี้หนูส่งรูปนี้ไปใช่ไหมคะ แล้วผู้ชายบอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่ไปหาค่ะพอลูกค้ามาถึงปุ๊บลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวพี่ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะพี่ขอคุย ก่อนได้ไหม ขอคุยก่อนได้ไหมแล้วลูกค้าก็บอกว่า หนูชื่ออะไรหนูบอกหนูชื่อน้องส้มค่ะแล้วบอกว่าพี่ขออนุญาตนิดนึงนะให้น้องเปิดแมสหน่อยเออ ลูกค้าไปไหนอะ ได้ไหมหนูก็เลยเปิดแมสให้ลูกค้าดูค่ะ ลูกค้าบอกว่า โอเค แล้ว
เดี๋ยวพี่ขอ วนรถก่อนได้ไหมพี่ขอไปจอดรถตรงนู้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ค่ะ หนูก็ยืนรอลูกค้าค่ะคุณแม่ ป่านนี้สองเดือนค่ะแม่
ลูก ทำไม ลูกค้าแกงเหรอ ไม่มาเลย ลูกค้าหายไปเลยค่ะคุณแม่ แล้ว
แล้วเธอใช้แอปอะไรแต่งรูปอะเนี่ยหรือว่าเธอกินน้ำค้าง ใช้แอปอ่อ
รุ่นของ Oppo ค่ะ เออ Oppo นี่มันดีจริง ใช่ค่ะคุณแม่ กล้องปิ่นมาก
ลูกค้าก็หาแกงเนาะ
ส้ม ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะลูกค้าไปจอดรถ
ไปจอดรถตรงนู้นก่อนค่ะ หนูก็ยืนรอค่ะแม่สามชั่วโมงหนูว่าเอ๊ะทำไมแขกยังไม่มาป่านนี้สองเดือนแล้วค่ะแม่ค่ะ เขาเล่าเองเขาก็ขำ เป็นไวรัลนะ
เป็นไวรัลแบบว่าตอนนี้เป็นไวรัลที่คนดูกันเป็นล้านแก้เครียดจริง
เขาบอกว่าบางคนบอกอุ้ยมันไม่ใช่ไม่ตรงปกตัวนางเองนางก็ตลกตัวนางเอง
เหมือนกับลูกค้าผ่านไปแล้วค่ะสองเดือนไปวนรถหาที่จอดรถก่อน
ไปแล้วไปรับสองเดือนไม่กลับมาเลย
เอาจริงเจ้าของคลิปก็คอมเมนต์ว่านางน่ารักนะ
นิสัยดีด้วยคุยไปด้วยไม่มีเบื่อ
มีแต่เรื่องให้ขำตลอดแต่ฉันชอบเป็นคนสัมภาษณ์
เธอกินน้ำค้างหรือกินอะไรคะ

ขนาดนั้นเหรอแม่ Oppo มันถ่ายรูปสวยจริงๆ

น้ำส้มหรอน่ารักน้ำส้มหรอน่ารักน้ำส้มหรอน่ารัก
เนี่ยไม่เหมือนกันทุกคนนะ เออถูกป่ะคือสเปคของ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
ตลกแบบเร็วอย่างนี้ยากแล้วไงมันมีแต่ตลกแบบประดิษฐ์อะถูกต้องไหมล่ะ